ปาจีนบุรีที่นั่นเขาสร้างรายได้จากการปลูกลำไยครับ
โอ้โห จัดไปสิ เร็วๆรวบๆอย่างนี้แหละ
คุณผู้ชม ปกติเวลาเราพูดถึงลำไยเรานึกถึงที่ไหน ดกมาก
ลำพูน ทางภาคเหนือ ถูกต้อง ภาคเหนือนั่นน่ะ
เชียงใหม่เชียงรายอะไรก็ว่ากันไป
เป็นสมาชิกเทศบาลตะบนกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ
จังหวัดปราจินบุรีเขามีอาชีพปลูกลำไยเป็นอาชีพหลัก
แล้วสายพันธุ์อะไรที่เอามาปลูกเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์อีดอ

ตรงนี้เขาปลูกไปตั้งสิบสามไร่ปลูกมาห้าปีผลผลิต
ปีนี้เป็นปีที่สองติดดอกออกผลมา

เขาบอกว่าที่นี่นะสายพันธุ์เขาเนี่ยนะที่เอามาปลูกลำไยเนี่ย
ลูกใหญ่เนื้อแน่นบางต้นนะ

ไม่ใช่ว่าโดนลมพัดฟ้าผ่า
มันหนักครับน้องใบตองคุณเดาถูกแล้ว

จะไปรับไหวได้ยังไงมันออกมาเต็มต้นขนาดนี้
เลยต้นมันรับไม่ไหวอะมันหนักอะ
บอกไม่ไหวแล้วจ้าขอนอน

ลูกค้าสั่งจองนะยี่สิบกิโลกรัมขึ้นไป
แล้วเขาขายนะกิโลกรัมละยี่สิบบาทเอง
ไม่แพง ถูกมาก ขายถูกมาก
ถ้าสั่งจำนวนน้อยหน่อยก็ราคามันอาจจะขึ้นมานิดนึง
ถ้าสั่งน้อยก็ราคาก็จะประมาณกิโลกรัมละสามสิบ
แต่ถ้าสั่งเยอะๆกิโลกรัมละยี่สิบบาทไปเลยจ้าคุณสุทินบอกว่าปลูกลำไยไม่ยากหรอกรดน้ำสามวันครั้งเดียว อ๋อมันไม่ได้ชอบน้ำมากใช่ไหม ถ้าอัดน้ำเยอะลูกแตก
มันจะออกมาไม่สวยแบบนี้ไง อะตอนเนี้ยลำไยกำลังโตเขาบอกว่าที่ผ่านมานะ
เขาบอกว่าได้พ่นสารเร่งดอกลำไยสักสองเดือนที่ผ่านมาเขาก็ใช้สารเคมีบ้าง
แต่ก็ใช้สารที่เป็นสารอินซีด้วยควบคู่กันไปก็ว่ากัน
แล้วใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตจะมีลูกค้าสั่งเนี่ย
หนึ่งร้อยถึงสองร้อยกิโลกรัมนะแล้วสั่งแบบเยอะแบบนี้
ต้องตัดแบบใหม่สดแล้วเขาตัดแบบวันต่อวัน
ส่งให้กับลูกค้าเลยคาดว่าปีนี้จะมีรายได้
เขาบอกขายได้เป็นแสนพี่พี่ทำเล่นพี่สุธิน
เอาดี แสนเนี่ยน้อยไป แสนเลยเหรอ ล้าน
ใช่ไหมพี่ไม่พูดความจริงพี่พูดความจริงกับ
แหมมันแสน เขาอาจจะแบบว่าอืมไม่อยากจะเปิดเผยว่า
ช่วงนี้คือลำไยมันเป็นนอกฤดูไหม?
พี่สุธินแสนจริงเปล่าผมไม่เชื่อพี่หรอกผมว่าเป็นล้านเอาจริง
นี่จะคุยอย่างนี้เลย ทำตัวเป็นสรรพากร อ๋อโทรสิโทรสิ
ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง สาม โทรสิฝากสั่งมาด้วยนะอยากชิม
ลองกันดูเขาบอกว่าผลไม้ลำไยของพี่รับรองรสชาติเด็ดไม่แพ้ที่ลำพูนเขา
ไปลองดู ใช่ค่ะ